มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเข้าไปในร้านขายปลาร้าบองแถวตลิ่งชันเมื่อคืนที่ผ่านมา
คือจะมาซื้อของจะมาอะไรก็แล้วแต่จะมาสั่งอาหารก็ต้องเข้าหน้าร้าน

โอ้โหพี่เข้ามาตรงนี้ไม่ได้ มีกระปุกใส่เงินด้วยมีม่งมีมีดด้วยนะเกิดมีดหล่นใส่พี่ขึ้นมา
บาดเจ็บจะยุ่งนะ เลยโมโหหาว่าทางร้านเนี่ยเขานักเลงใส่ ค่ะ
ออกไปชั่วโมงนึงย้อนกลับมาแล้วมาทำยังไงเนี่ยไปดูนะฮะ
นี่ฮะมายิงใส่ร้านสี่นัดนะครับ

แต่ไอ้นัดที่สี่เนี่ย เล็งปืนมาทางด้านในร้านด้วยอะ
นี่ทั้งคนในร้านทั้งลูกค้านี่หลบกันแบบโอ้โห
โชคดีนะฮะไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเสียชีวิต
แต่ลูกค้าที่เจ็บจากจากตอนที่วิ่งหลบกันเนี่ยอันนี้มี
ใช่ใช่เขาตกใจอะก็ต้องหนีกันอะ
คือชุลมุนวุ่นวายนี่บางคนวิ่งชนนี่ฮะ

เห็นไหมฮะโอ้โหนี่เห็นไหมเนี่ยล้มเนี่ยเห็นไหมครับ
โอ้โหนาทีเป็นนาทีตายจริง
คือมาจอดจักรยานยนต์อยู่หน้าร้านเนี่ยฮะตะโกนเอะอะโวยวาย
หาว่าทางร้านเขาทำตัวเป็นนักเลงใส่ ค่ะ
นี่หายไปชั่วโมงนึงคือกลับไปเอาปืน โอ้โห
ทีแรกมาถึงนี่สามนัดนี่ยิงขึ้นฟ้าก่อนเลย
แล้วก็โวยวายอยู่สักพักหนึ่งก็เล็งนัดที่สี่นะฮะ
ทำท่าเหมือนจะยิงใส่เข้ามาในร้าน
แล้วก็ยิงปึ้งเข้ามาเนี่ย โอ้นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
วันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ตีหนึ่งสี่สิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย ออกคลิปนี้ตั้งแต่คืนสิบเจ็ดธันวาคมนะครับ
ตีหนึ่งสี่สิบนาที ผู้ชายที่ก่อเหตุนี่เป็นลูกค้าของร้านนะฮะ นี่ฮะ
ร้านที่เราไปคุยกับทาง เจ้าของร้านนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นร้านปลาร้าบองแถวตลิ่งชันนะฮะในกรุงเทพ
ทางร้านบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุในคลิปนะในกล้องวงจรปิดตีหนึ่งสี่
ต้องย้อนไปตอนเที่ยงคืนครึ่งก่อน
ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้ผู้ชายคนก่อเหตุตอนนั้นมาที่ร้านนะครับ
ตอนที่มาที่ร้านนะฮะขี่รถมาแล้วก็เดินเข้ามา
เดินบุกเข้ามาถึงตรงด้านในครัวเลย ที่กำลังทำอาหารเนี่ยฮะ
ตรงนี้นะครับ ลักษณะจะเดินเข้ามาในครัวด้วย แล้วดูท่าทางคล้ายกับเมาเมา

ปกติไม่มีร้านอาหารร้านไหนให้เข้าไปถึงในครัวขนาดนั้นหรอกค่ะ
ใช่ถ้าคุณไม่ได้รู้จักกันจริงอะไรกับเขานะ
พอจะสั่งอะไรก็สั่งด้านหน้ากับพนักงานก็ได้

เดี๋ยวเกิดมีดเนี่ยมันหล่นใส่ขึ้นมาลูกค้าบาดเจ็บเนี่ย
เดี๋ยวจะโอ้โหจะทำยังไง
คือทางเจ้าของร้านยืนยันว่าดูจากในคลิปได้นะครับ

เจ้าของร้านยืนยันไม่ได้เป็นนักเลงใส่อะไรเลย
ไม่ได้ต่อว่าโวยวายเอะอะหรือว่าแบบ โบกมือไล่อะไรแบบโวยวายอย่างนั้นไม่ใช่เลย ค่ะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจนะฮะ
ก็เริ่มต่อว่าทางร้านแล้วนะ
หาว่าเป็นนักเลงบ้างพูดจาหาเรื่องเขาบ้าง
เจ้าของร้านบอกก็ขอโทษไว้นะ
ผู้ชายคนนี้ทิ้งท้ายบอกไม่เอาแล้วเอาหงอาหารอะ
แล้วเดินออกมาแล้วขี่จักรยานยนต์ออกไปเลย ค่ะ

ขี่จักรยานยนต์แล้วก็หายไป

กลับมาก็คือตีหนึ่งสี่สิบ
หรืออีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา

ท่านดูตอนรอบที่มาก่อนนะครับ
เห็นตรงไฟท้ายจักรยานยนต์เห็นป้ายทะเบียนไหม

แต่อีกรอบนึงรอบที่มายิงที่กลับมาเนี่ย
ปิดแผ่นป้ายทะเบียนมาด้วยนะครับ

มาถึงก็เอาปืนมาเนี่ยชักมาชุดแรกยิงขึ้นฟ้าก่อนสามนัด
และยังนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่บนอะไรเยอะแยะไปหมด
รอบนี้ใส่หมวกมาด้วยนะรอบแรกไม่ได้ใส่นะฮะอ่า
ที่สี่เนี่ย ตะโกนโวยวายอยู่นาทีกว่านะฮะ
ก่อนจะเล็งยิงเหมือนจะยิงเข้ามาในร้าน
แล้วก็ลั่นไกลนัดที่สี่
ลูกค้าในร้านยี่สิบกว่าคนนี่โอ้โหวิ่งหนีกันจ้าละวันนะฮะ
ตั้งแต่ชุดแรกแล้วนะฮะสามนัดแรก
โชคดีไม่มีใครถูกกระสุนนะฮะ
แต่มีลูกค้าของร้านเนี่ยเขาบาดเจ็บไปสามคน
ตอนที่วิ่งหลบบางคนชนเสาศีรษะแตก

ฟกช้ำตอนที่ล้มที่ชนกันก็มี
คาดว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะไม่พอใจทางร้าน
ที่ห้ามไม่ให้เข้ามาในครัว
ซึ่งทางร้านยืนยันว่าไม่ได้ใช้คำพูดไม่ดี
กิริยาไม่ดีใส่เลยนะครับ
ตอนมายิงก็ไม่มีใครตอบโต้อะไรด้วยนะฮะ
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอตลิ่งชัน ก็นัดที่สี่เล็งปืนเข้ามาหาผมซึ่งผมก็อยู่ในห้องครัวตรงนี้
มาผมก็หลบ เขาก็บิดปืนขึ้นไปข้างบนครับ ก็กล่าวหลายๆอย่างกล่าวหาหลายอย่างว่าเรานักเลงเอามีด ไล่แทงเขามั่งอะไรมั่งซึ่งไม่เป็นความจริงเพราะทุกอย่างในกล้องวงจรปิด
มันจะมีหลักฐานครบนะครับ
หาว่าเราเอามีดไล่แทงมั่ง ว่าไปแล้วก็
ต่อว่าหลายคำแล้วก็ขี่รถวิ่งออกไป

บางคนก็นั่งรับประทานอาหารอยู่

ก็เห็นใจลูกค้านะครับ
มาได้รับผลกระทบ ด้วยนะครับ
ก็ขวัญร้องไห้บางคนก็อยู่ข้างนอกครับ

ไม่ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่า
ในบ้านในเมืองเราน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มันเกินไปครับมันเกินไป
เสียขวัญเสียกำลังใจเสีย หลายอย่างครับ
มีส่วนมากเพราะบางคนผู้ปกครองเขาโทรมาเหมือนกัน
ก็ กลัวลูกเขาจะได้ไม่ได้รับความปลอดภัยกับอันตราย
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมันกระทบต่อร้านครับ
คือเจ้าของร้านยืนยันว่าพูดจาด้วยดีนะฮะ

คือแต่ไม่ว่าคุณจะพอใจไม่พอใจอย่างไรเนี่ย

อันนี้มันก็โอ้โหมันก็เกินไป
ท่านผู้ชมครับเขาแจ้งความไว้ที่สอนอตลิ่งชันนะฮะ

แต่วันนี้ดูจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะฮะ
เขาคือใครเห็นก็รู้ว่าคือใครอยู่แถวไหน
คุณไกด์ธนกรก็เลยสืบจนรู้นะครับ
ว่าผู้ชายคนนี้มีบ้านอยู่แถวพุทธมนตรสายสองซอยสามสิบหกนะฮะ
ไปที่บ้านเนี่ยไม่เจอนะฮะเขาชื่อเอกนะ

แม่บอกไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายไปไหน
แล้วที่ไปก่อเหตุเนี่ยเอาปืนจากไหนไปก่อเหตุ

เหมือนกันนะเนี่ยวันก็ทำมาหากินเนี่ย
ลูกชายไปก่อเหตุอะไรแม่ก็ไม่รู้หรอก

บอกว่าเอกเนี่ยเขาชื่อจริงชื่ออาริทัศน์นะ
ตอนนี้ไม่อยู่แถวบ้านแล้วไม่รู้ไปไหน

ก็เขาก็ปกติดีก็ถือว่าเป็นคนดี
แต่พอเมาทีไรขาดสตินี่ฮะเอกนะครับ
เอกอริทัศน์นวรัฐวิจิตรนะ

เวลาเอกเขาเมาแล้วขาดสติ
ก็เอาปืนมายิงขึ้นฟ้าเป็นประจำอยู่แล้ว
มีเรื่องกับคนในชุมชนบ่อยครั้งอยู่แล้ว
แล้วเอกเนี่ยชาวบ้านเขาบอกชอบอ้าง
ว่ามีน้องชายเป็นตำรวจไม่มีใครทำอะไรเขาได้
เคยทะเลาะกับเพื่อนบ้านเรื่องที่จอดรถ
ก็ไปยิงปืนใส่เขาก็มี
ส่วนน้องชายของเอกเนี่ยเขาเป็นคนดี

ไม่เคยทำตัวอวดเบ่งอะไรเลย
ถ้าไม่เมาไม่อะไรเขาเป็นคนดีมากครับ
แต่ถ้าเมาแล้วเขา ไม่รู้จำหน้าใครไม่ได้แล้ว
กลางส่วนมากจะเป็นเทศกาล
ปีใหม่ตุดจีนสงการอะไรเนี่ย

ใครรู้จักกูไหมปังปังปังปัง

เขาก็ดีน้องเขาก็พอได้อยู่
ถือว่า น้องเขาดังแล้ว

อ้าวถ้าเอกฟังอยู่นะครับ
มัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับ กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดี
แล้วก็แจ้งไปยังญาติญาติของเขาถ้าเจอตัวเนี่ย
หรือว่าได้คุยกันให้บอกให้มามอบตัวซะ
ข้อหาที่ถูกแจ้งเอาไว้ในขณะนี้นะครับคือยิงปืนในสถานที่สาธารณะนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อเรื่องของอาวุธปืน ว่ามีทะเบียนไหมถูกต้องไหม
แต่ต่อให้มีทะเบียนก็ยิงแบบนี้ไม่ได้ที่เหลือก็รอขยายผลก็
ถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป ค่ะ